เป็นไงเราโอ้โหมาเที่ยวเมืองไทยนี่ดังไกลระดับโลกเลยนะ
แน่นอนค่ะพาสาวมาเที่ยวกันนะคะ
แล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวหนุ่มชวนกันมาเที่ยวกันด้วย

เอาล่ะยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อเนื่องเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่เชียงรายกันหน่อย
ไปเชียงรายก็ต้องไปวัดร่องคุณถูกไหม

วัดร่องคุณของอาจารย์เฉลิมชัย

เออแต่ว่าตอนนี้โอ้โห
เราได้รู้อยู่แล้วว่าเขางามขนาดไหนวัดร่องคุณ
แล้วตอนนี้งามขึ้นกว่าเดิมนะครับ

โอ้โหสายไฟที่มันระโยงระยางตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
เอาไปมุดอยู่ใต้ดินเรียบร้อยแล้วครับ

ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายยิ้มหน้าบานเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ

ก็มาเปิดใจภายหลังที่เข้าร่วม
พิธีเปิดโครงการนำระบบไฟฟ้าและสายสัญญาณสื่อสารลงใต้ดินครับ

ในที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่รอคอยก็ได้มาแล้ว
เพราะว่าสิ่งที่อยากได้นั้นก็คือความสำเร็จในวันนี้
นับตั้งแต่นี้ต่อไปความด้อยในเรื่องของภูมิทัศน์จะหายไป
และจะเหลือแต่ความยิ่งใหญ่ตะกานตา
เพื่อให้คนทั่วโลกเดินมาเดินทางมาเยือนวัดแห่งนี้

ดีใจมากๆ ยี่สิบ ปีผ่านไปนะ
สิ่งที่ผมอยากได้นะเพิ่งสำเร็จในวันนี้นะครับ
หลายรัฐบาลที่ผมขอร้องไป
หลายผู้ว่าการไฟฟ้าตั้งห้ารุ่น

ที่จะของงบประมาณตรงนี้มาให้
ผมได้นำเงินของผมไปทำหน้าวัดก่อนแล้วนะ

แล้ววันนี้เป็นวันที่ดีใจมาก

ผ่านมาห้าปีวัดเรายิ่งใหญ่ขึ้นมา
มีคนต่างชาติฝรั่งมาเยอะมาก
แล้วถ่ายรูปทีไรติดสายไฟฟ้าตรงนี้
ซึ่งเขาไม่พอใจมาก
แล้วเขาก็บอกผมว่าทำไมประเทศยู
ทำไมไม่ทำเงินแค่นี้เอง
แล้วก็เงินที่เข้ามาในจังหวัดของยู
ประเทศของยูจากพวกไอเนี่ยเยอะแยะ
ทำไมไม่เอาเงินมาทำให้มันสวย

ณวันนี้วัดร่องขุ่นสมบูรณ์ที่สุดแล้ว

ใจมากพูดไปแบบโหยิ้มไปครับ

ก็ชี้แจงถึงแนวทางการดำเนินงาน

จะนำสายไฟที่ระโยงระยาง
ซึ่งบทบังภูมิทัศน์บริเวณด้านหน้าวัดร่องขุนออก

และติดตั้งสายไฟฟ้าเคเบิลแทน
รวมทั้งปรับปรุงระบบไฟฟ้าเหนือดิน

ยังกำหนดแนวทางการยกระดับคุณภาพ

สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่ง

ถือว่าเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมสูง
ดังนั้นจึงจัดสรรงบประมาณกว่า สามสิบเอ็ด ล้านบาท
ในการนำระบบไฟฟ้าแล้วก็สายสัญญาณลงใต้ดินนะครับ
ก็มีระยะเวลาดำเนินการสามร้อยหกสิบห้าวัน
ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ

เพื่อความสวยงามบริเวณหน้าวัดของวัดร่องคุณ

ใช่แล้วโหเย่ปรบมือหน่อย